จุดหนึ่งเกิดอุบัติเหตุ

รถของกู้ภัยท่านหนึ่งนะคะจอดอยู่

รถเก๋งมาค่ะพุ่งชนเข้า
ตรงจังแบบนี้เลยนะคะ
คือกู้ภัยก็ไปจอดอยู่เกาะกลางถนนตรงนั้นด้วย

รถเก๋งเองเขาก็ไม่เห็น
คืออาจจะรีบแหละไปช่วยคนเจ็บนะคะ
เนี่ยสุดท้ายแล้ว อะไหล่หลุดกระจายแบบนี้ค่ะได้พอดีเลย
คือกู้ภัยอาจจะรีบ
เพราะว่ารีบไปช่วย คนที่ประสบอุบัติเหตุโอ้รถกู้ชีพ
ครั้งแรกเนี่ยคือเขาเจ็บแขนหักนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านเองก็ต้องดูแลความปลอดภัยของท่านด้วยนะคะกู้ภัย

ว่าจะมีรถมอเตอร์ไซค์มาจอดตรงเกาะกลางถนนแบบนี้นะคะ

ขณะที่ คุณเพียรพัฒน์ปานดับใหม่
พร้อมกับทีมเพื่อนมาช่วยเจ้าหน้าที่มาช่วยคนที่แขนหักจากการประสบอุบัติเหตุ
นครราชศรีมาและสุดท้ายรถตัวเองก็โดนชนแบบนี้นะคะ

แล้วก็ไม่ได้กล่าวขอโทษกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยรายนั้นด้วยนะคะ

ตำรวจบอกว่ารถเก๋งเนี่ยโอ้ยังโชคดีนะคะ
มีประกันภัยชั้นหนึ่งไหมมี
แล้วเหลือเวลาอีกสิบวันเท่านั้นที่ประกันภัยจะขาด

สุดท้ายก็ต้องไปเคลมประกันกันนะคะ อืม
ยังไงนะความตั้งใจดีจะช่วยเหลือผู้อื่น
ต้องมาพร้อมกับความปลอดภัยด้วยนะครับ